สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศส่งท้ายเดือนกันยายนฝนเน้นตกช่วงกลางประเทศค่ะ
ลากยาวไปจนถึงภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากมีอากาศหนาวค่ะกดให้ร่องมรสุมนะคะพาดผ่านบริเวณกลางประเทศแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ลากยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้มีฝนตกค่ะ
เน้นตกหนักเลยก็คือภาคตะวันออกนะคะคุณผู้ชมบริเวณระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะ
ส่วนค่ำคืนนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครมีสิทธิ์นะคะที่จะเจอฝนหนักถล่มในช่วงตอนกลางคืนค่ะ
หลังจากที่มีกลุ่มฝนนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากภาคตะวันออกพัดเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ
ฝนเนี่ยจะเน้นตกในช่วงตอนเย็นวันนี้นะคะยาวไปจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เลยคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะเย็นนี้จะไปไหนมาไหนเนี่ยตรวจสอบเส้นทางกันให้ดีค่ะ
คุณผู้ชมคะไปชมภาพของพายุทอนาโดขนาดย่อมที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
แม้เห็นเล็กแบบนี้นะคะแต่อนุภาคก็เหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าธรโดสลายไปในที่สุดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ